พาคุณผู้ชมไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี
แต่อุบัติเหตุนี้ทำให้หลายคนยิ้มได้นะคะ
ปรากฏว่ารถพ่วงข้างเสียหลัก

มาช่วยเหลือเนี่ยคุณผู้ชมนี่คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
คือมีต่างชาติมาช่วยเหลือต่างชาติรูปร่างกำยำสักประมาณ สี่ถึงห้า คนค่ะ
มาช่วยคนที่ประสบเหตุเป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะ
แล้วพอสืบสวนไปสืบสวนมาสืบสาวราวเรื่องปรากฏว่า
ใช่ที่เขามาถ่ายทำที่กระบี่ในเมืองไทยเนี่ยค่ะ
ฉันเห็นคุณวิ่งมาช่วยเหลือคนฉันรู้สึกประทับใจและขอบคุณพวกคุณมาก
ไม่รู้ว่าคุณคือใครแต่อยากจะบอกว่าขอบคุณมาก
แล้วก็ติด แฮชแท็ก Action Vehicle Team

นี่ไงทีมข่าวของเราก็เลยเอ๊ะต่างชาติกลุ่มนี้เป็นนักท่องเที่ยวหรือเป็นใคร
ปรากฏว่าไปตรวจสอบแล้วนะคะเป็นทีมงานที่ไปจัดเตรียมรถยนต์ถ่ายทำฉากแอคชั่น
ก็เลยเกิดความประทับใจคือนอกจากคนไทยเองที่มีมิตรจิตมิตรใจที่จะช่วยเหลือกันแล้วเนี่ย
ต่างชาติเขาก็มีมุมน่ารักของเขาแบบนี้ไง
อยากให้เอารถที่ประสบเหตุไปเข้าฉากด้วยเอาเอาพี่คนที่เขาประสบเหตุไปเข้าฉากเป็นการปอบขวัญได้ไหม
ใช่คือเขาบอกว่าเขาไปทานข้าวในห้างโลตัสใกล้กับจุดเกิดเหตุนั่นแหละ
เห็นรถกระบะชนเข้ากับรถพ่วงข้างซาเล้งแบบนี้นะคะ
ก็พอเห็นคนไปประสบเหตุแบบนี้ก็เลยไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ
วิ่งมาเลยกรูเข้ามาเลยค่ะลงมาจากรถเพราะว่ากำลังจะกลับ
ลงมาช่วยเหลือแบบนี้แล้วก็เป็นภาพประทับใจที่เกิดขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมเราก็ชื่นชมนะต่างชาติเข้ามาทำดีในบ้านเราแบบนี้นะ
นอกจากการชื่นชมต้องตามจับผู้ก่อเหตุคู่กรณีให้ได้ด้วยนะ รับผิด ชอบด้วยนะชนแล้วหนีด้วย